จากเรื่องของการขับรถต้องระวังจะกินอะไรก็ต้องระวัง
ผู้ชายคนหนึ่งนั่งแทะอ้อยอยู่อ้อยมันก็เป็นท่อนกลมอะเนอะ
แทะไปแทะมาอ้อยติดคอเสียชีวิตเลยครับ
โอ้โหเอาไปดูเลยเนี่ยอยู่หน้าบ้านโต๊ะหินอ่อนเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพเมืองกาลสินนะฮะกับแพทย์เวรเขาไปดูที่บ้านหลังนี้
อยู่ที่ตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาลสินครับ
ไปเจอศพของนายสมเกียจเกาะมะไฟอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพคือนั่งหงายเงิบอยู่พิงกับโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านไม่สวมเสื้อ
กางเกงขาสั้นแล้วก็มีผ้าขนหนูพาดไหล่ซ้ายอยู่
บนโต๊ะหินอ่อนสิ่งที่เจอคือท่อนอ้อย
มันมีรอยกัดของผู้ตายอยู่ด้วยแล้วในปากของผู้ตาย
ก็มีเศษอ้อยอยู่ในปากนะคาดว่าเสียชีวิตมาแบบนี้ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ถามลูกชายผู้ตายเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันกับพ่อสองคน
แม่เนี่ยไปทำงานที่กรุงเทพปกติแล้วเนี่ยพ่อก็เป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำคุณผู้ชม
แล้วก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวาน เมื่อคืนเนี่ยก่อนจะนอนเห็นพ่อนั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
ตัวเองก็ไม่สนใจก็เข้าไปนอนอะเนอะนะฮะตื่นมาช่วงสายอ้าวทำไมพ่อนั่งอยู่ที่เดิม
ไม่เข้าบ้านไปนอนคิดว่าเออคงเมาหรือเปล่าแล้วก็หลับคาโต๊ะหินอ่อนไป
ล่วงเลยมาเกือบสี่โมงเย็นของเมื่อวานคุณผู้ชมนะจากคืนก่อนเช้าเมื่อวานยังไม่ตื่น
พอถึงสี่โมงเย็นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม ไปปลุกพ่ออ้าว ไม่มีลมหายใจซะแล้ว
ก็ต้องแจ้งตำรวจมานะฮะก็คิดว่าพ่อนอนหลับสุดท้ายพ่อเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วครับ
ตำรวจตรวจสอบคาดว่าเขานั่งแทะอ้อยกินอ้อยอยู่แล้วสำลักอ้อยในคอติดคอตายคุณผู้ชมหายใจไม่ออก
ญาติก็เลยอะไม่ติดใจสาเหตุการตายแล้วก็นำศพไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ